เราจะไปดูสองศึกนี้โอ้โหสองคู่สัตว์ตัวนี้นี่นะ

ว่ารุ่นก็ลำบากเพราะตัวมันคนละไซส์กันเลย
แต่เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับเจ้างูเขียวรัดกันกับเจ้าตุ๊กแกแน่นเลย
เขาบอกว่ามันหวังที่จะกินตับ

คุณใครจะกินตับใครบอกดิฉัน
งูเขียวนี่แหละ ใช่ จะกินตับตุ๊กแกเหรอ แล้วทำไมตุ๊กแกมันถึงร้องว่าตับแกตับแกฉันจะกินตับแกอย่างเงี้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวมันมีที่มาเดี๋ยวเล่าให้
ฟังแต่มาดู เหตุการณ์นี้ก่อนนะครับ เขา บอกว่ากอดกันรัดฟัดเหวี่ยงแน่นกันเลยที เดียวต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันนะครับเจ้างูเขียวก็ใช้ลำตัวรัดตุ๊กแกพยายามจะเลื้อยเข้าไปกินตับ แต่ตุ๊กแกขัดขืนครับพยายามต่อสู้สุดฤทธิ์สุด เดชสุดแรงจนงูเขียวเริ่มอ่อนแรงนะครับส่วนตุ๊เออค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ กแกก็กัดงูเขียวเอาไว้แน่นเรียกว่าศึกนี้ต้องซัดกันยอมตายกันเลยทีเดียว

นัวเนียคนก็ไม่กล้าเข้าใกล้ต้องจับมันแบบนี้ห้อยมันไปเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับหนึ่งนะครับ
ชุมชนวัดใต้โพค้ำเขตเทศบาลเมืองกรสิน
ขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังต่อสู้กันไม่ยอมตายเลยเจ้าของบ้านได้ยินเสียงตุ๊กแกร้อง

งูเขียวกำลังรัดตัวตุ๊กแกอยู่จึงรีบ ยกหูโทรศัพท์เลยนะ เฮ้ย
แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาปราบศึกนี้
แยกทั้งคู่ออกจากกันหน่อยไม่ไหวแล้วทะเลาะกัน

เจ้าหน้าที่มาถึงก็นำไม้คล้องงูแล้วก็ตุ๊กแก่เนี่ยนะจับแยกออกจากกัน
โดยพบว่างูเขียวมีความยาวหนึ่งเมตรนะครับส่วนตุ๊กแกเมื่อหลุดออกมาได้
เขาบอกว่ารีบวิ่งหนีไปเลยไม่ทันได้พูดคุยกันเอ๊ะทะเลาะกันในเรื่องอะไร

สำหรับเรื่องนี้มันมีความเชื่อน้องใบตองคุณนิวนาวครับ
เขาบอกว่าเรื่องยังยังเล่าไม่จบใจเย็น
เรื่องของงูเขียวกินตับตุ๊กแก่นั้นเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อนะครับ
เป็นวิธีในการเกื้อกูลกันตามธรรมชาติ
ซึ่งตุ๊กแก่เขาบอกว่ามีตับที่เจริญเติบโตไปตามวัย
เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับเมื่อถึงวัยหนึ่งที่ตับของตุ๊กแกมีอายุมากขึ้น
มันจะส่งเสียงร้องตับแก่ตับแก่
คือแก่แล้วตับเนี่ยแก่แล้ว
เพื่อส่งสัญญาณให้กับงูเขียวเลื้อยเข้าไปทางปากเพื่อกินตับมันหน่อย
เวลาตุ๊กแกนอนกลางวันมันจะนอนอ้าปากไงคุณ
เขียวมันก็จะเข้ามากิน ได้ คุณระวังงูเขียว ดิฉัน อ้าปากนะเวลาหลับ
ไม่ใช่งูเขียวเข้าไปแต่เป็นแมลงวันหัวเขียวนี่แหละครับ

งูเขียวกับเจ้าตุ๊กแกเขาบอกว่า
ตามความเชื่องูเขียวมันจะเลื้อยเข้าไปกินตับตุ๊กแก

สำหรับเหตุการณ์นี้สงสัยว่างูเขียวมันจะเข้าใจผิด

ประทานแล้วแต่ที่ไหนได้เจ้าตุ๊กแกมันไม่ยอม
ก็เลยฟัดกันแบบอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ถือว่างูเขียวคุณตุ๊กแกก็เป็นสัตว์ประเภทสัตว์เลื้อยคานเหมือนกัน
ก็จะกินสัตว์เล็กอย่างจิ้งจกแมลงเหมือนกัน
ก็มีความเป็นไปได้ว่ามันก็จะแบ่งอาหารกันหรือเปล่าแย่งอาหารกันหรือเปล่า
หรือว่างูเขียวจะไปกินอาหารในท้องตุ๊กแก่หรือเปล่า
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันลัดกันมั่วซั่วไปหมดเลยงู
ก็รัดเต็มที่ไอ้ตุ๊กแกนี่ก็กัด กินนะนะ สู้เต็มที่
แต่มันเป็นคู่กัดกันตลอดเลยนะงูเขียวกับตุ๊กแก่เนี่ย